หัวใจคนเป็นแม่แตกสลายครับเพราะว่าลูกสาวแปดขวบ
สอบเสร็จวันศุกร์กำลังจะกลับบ้านระหว่างทางมันร้อนอะ
ก็เลยชวนเพื่อนเล่นน้ำซึ่งคุณแม่เคยห้ามแล้ว
ปรากฏว่ารอบนี้ลูกสาวเนี่ยก็ลงไปเล่นน้ำ
แล้วก่อนจะลงน้ำบอกเพื่อนว่า เฮาไปแล้วเด้อ อืม
หลังจากนั้นพอน้องกระโดดจ๋อมลงน้ำปุ๊บน้องจมน้ำครับ
ช่วยไม่ทันน้องเสียชีวิต
หลังจากที่เจอร่างคุณแม่ร้องไห้ น้ำตาแทบเป็นสายเลือดฮะ
แม่ร้องไห้ใจจะขาดครับเห็นร่างของลูกสาวแปดขวบฮะ
ช่วยขึ้นมาจากน้ำได้ก่อนหน้านั้นคือน้องจมน้ำที่สระน้ำสาธารณะ
บริเวณฝ่ายน้ำล้นหลังโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองอุดรนะครับ
ชาวบ้านก็นำร่างน้องอ๋อมแอ๋ม
เด็กผู้หญิงอายุแปดขวบเรียนอยู่ปสองครับ
แม่เอี่ยงนี่นะฮะคุณแม่ของน้องเนี่ย
พอรู้ข่าวมาถึงปั๊บเห็นร่างลูกสาวร้องไห้ล้มทั้งยืน
ชาวบ้านต้องช่วยกัน ปลอบใจ
แล้วคุณแม่เนี่ยบางช่วงนี่เกือบจะเป็นลมเลยนะครับ
ไปนำร่างของเด็กขึ้นมาเขาบอกว่าตอนแรกได้ยินว่าชาวบ้านเนี่ย
พูดว่ามีเด็กจมน้ำบริเวณสระน้ำหลังโรงเรียน
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดูครับ
เห็นคุณครูนักเรียนนั่งอยู่ริมสระหลายคน
พอรู้ว่าเด็กจมน้ำก็เลยอาสาลงไปช่วยงมหาตัวเด็ก
ประมาณห้านาทีพบร่างของเด็กก็คือน้องอ๋อมแอมเนี่ย
จมอยู่ก้นสระห่างจากฝั่งประมาณสักสามเมตร ก็เลยนำร่าง
ขึ้นมาไว้ที่บริเวณประตูระบายน้ำชาวบ้านพยายามช่วยกัน
ปั๊มหัวใจครับ หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มี
ริงเด็กตายแล้วครับ
มาเล่นบ้านยายครับพี่แล้วก็ได้ยินเขาพูดกันในบ้านว่า
เด็กจมน้ำครับก็เลยขี่รถมาดูแล้วเห็นอาจารย์ขี่
นั่งอยู่ครับอาจารย์ก็เรียกมาช่วยผมก็กระโดดลงไปช่วยเลย
เราใช้เวลางมอยู่เท่าไหร่ ประมาณห้านาทีครับพี่ เจอ
ก็เจอครับ แล้วน้องเขาขึ้นมาเหรอ ครับผม คุณครู
จิดาภาอายุสี่สิบปีครับเป็นคุณครูสอนชั้นมัธยมนะฮะ
บอกว่าคือเมื่อวานนี้ก็มีการสอบปลายภาคที่โรงเรียน
วันสุดท้ายบ่ายสามโมงครึ่งเป็นช่วงเลิกเรียนก็จะกดกริ่ง
เด็กๆเขาก็จะอะเตรียมกลับบ้านกันใช่ไหมครับปล่อยแถว
กลับบ้าน สักพักหนึ่งมีเด็กวิ่งมาบอกครูว่าคุณครูคะ
คุณครูนักเรียนปสองจมน้ำครูในโรงเรียนและชาวบ้านก็
เลยวิ่งไปดูแต่ว่าไม่เจอเด็กแล้วครับน่าจะจมลงไปแล้ว
นะฮะ ปกติไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะทุกคนรู้ว่า
สระตรงนี้ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนเนี่ยมันลึก เด็กส่วนใหญ่
จะไม่ไปเล่นน้ำกันตรงนั้นคุณครูบอกแบบนี้ฮะ คือวันนี้จะ
มีการสอบปลายภาคที่โรงเรียนครับทีนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งก็คือตามปกติของโรงเรียน
เราเราจะเลิกเรียนเวลานี้ก็กดออดเด็กก็เข้าแถวตามปกติทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ปล่อยเด็ก
กลับบ้านสักพักหนึ่งค่ะมีเด็กวิ่งมาได้ยินเสียงวิ่ง
มาบอกเพื่อนเขาใช่ค่ะเพื่อนเขาอ่ามาบอกคุณครูค่ะ
ว่ามีคนจมน้ำค่ะ
คุณครูก็ ลุยวิ่งไปดู บอกกันค่ะก็เลยพากันรีบวิ่งวิ่งออกไปออกไปทางด้านนู้นนะคะ ไปถึงแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นเด็กอะไรนะ ใช่ค่ะ อืมครับ แต่ว่าเด็กจมไปแล้ว นักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดป่าชัยพฤกษ์ครับ
ในพื้นที่ตัวเมืองอุดรเป็นที่ตั้งสวดศพของน้องออมแอ๋มครับ

ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมากนะครับ
เพราะว่าวันนี้เมื่อช่วงบ่ายก็มีพิธีเผาศพ
ตามความเชื่อชาวอีสานฮะบอกว่านี่เป็นการตายผิดธรรมชาติ
ก็ต้องรีบจัดการศพให้เรียบร้อย
เอี่ยงครับแม่ของน้องจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณลูกสาวขอให้ไปสู่สุขติ
แม่บอกว่าแม่มีลูกสองคน คนโตเป็นผู้ชาย

เดือนที่แล้วแยกทางกับพ่อของน้อง
ก็เลยพาลูกกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดร
น้องออมแอ๋มเนี่ยเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสครับ
ก็สนตามภาษาเด็ก ออกจะห้าวเหมือนกับเด็กผู้ชายด้วยซ้ำ
คุณแม่บอกชอบเล่นน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
เพื่อนน้องอ๋อมแอ๋มบอกว่าเมื่อวานเนี่ยพอสอบเสร็จปั๊บคุณครูปล่อยกลับบ้าน
ก็เดินกลับมาพร้อมกับเพื่อนๆ สามถึงสี่ คน
จู่น้องออมแอ๋มบอกว่าเล่นน้ำกันเถอะเธอ
ไปเล่นน้ำที่สระกัน น่าจะร้อนฮะ ค่ะ
เพื่อนบอกว่าไม่เล่นไม่เอาแหละ
น้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยถอดชุดนักเรียนออกแล้วก็พูดว่าเฮาไปแล้วเด้อ

แป๊บเดียวพอโดดลงน้ำเสร็จปั๊บเนี่ยคือโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วกวักมือ
ส่งสัญญาณเหมือนขอความช่วยเหลือฮะเหมือนจะจมน้ำ
เพื่อนพยายามที่จะยื่นไม้ให้แต่ไม่ทัน
รีบบอกชาวบ้านบอกคุณครูกว่าจะมาช่วยได้

กรุงเทพน่ะ มันมักน้ำมันไปถอดเสื้อผ้าแล้วมันสิเล่นอยู่ในกะละมังแบบได้ยินแต่ว่าอั่นเอาไปก่อนเด้อได้ยินแต่ว่าจั่งซี้ล่ะได้ยินแต่
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่และครอบครัวนะครับ
ไม่รู้ว่าประโยคที่พูดนั้นเป็นลางหรือเปล่า

เหมือนบอกลาเพื่อนแล้วก็กระโดดลงน้ำแล้วก็จมน้ำ

เรื่องต้นครับทางครอบครัวและญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ก็เลยตั้งศพสวดบำเพ็ญกุศล
ก่อนที่จะประกอบพิธีชาปนกิจต่อไปนะฮะ